วันจันทร์แบบนี้หลายคนก็ส่งข้อความมาบอกกันนะ
ว่าเช้าวันจันทร์แบบนี้ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย
หนึ่งประโยคที่อยากจะบอกเราคืออะไร

แต่เช้าวันจันทร์แบบนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมสดชื่น

วันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวสีสัน

ถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยกับช่วงของ

วันนี้จะพาไปดูวิธีการเตะลูกโทษยังไง
ให้สาวกรี๊ดกันกระจาย
บอกเลยว่าหากหนุ่มคนไหน
เอาวิธีนี้ไปใช้แล้วก็รับรอง

กรี๊ดกันจนเสียงแหบกันอย่างแน่นอน
จะเป็นวิธีไหนไปดูกันเลยครับ
กรี๊ดแตกไปเลยสิครับงานนี้

จากสาวจะกรี๊ดให้หนุ่มน้อยคนนี้

ก็ยังกรี๊ดให้กับอาการดีใจของเขา
ที่ไม่เหมือนใคร
ทำเอาสาวกรี๊ดกันกระจาย
ก็คุณน้องเล่นถกกางเกงลงแบบนี้เนี่ย
เพื่อว่าหากจบเกมนี้ไป
ยังไงท่าดีใจนี้ก็คงถูกพูดถึง
ไปตลอดการอย่างแน่นอน
คราวนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปเอาใจช่วยสองหนุ่มคู่นี้กันสักหน่อย

ที่หัวติดต้นไม้แบบนี้เนี่ย
งานนี้สองหนุ่มก็พยายามสุดตัวเลยล่ะครับ
พยายามที่จะช่วยวัวตัวนี้ให้ได้
แล้วสุดท้ายจะช่วยได้ไหม

เจ้าวัวทำไมทำกับเขาแบบนั้นล่ะครับเนี่ย
สองหนุ่มเขาอุตส่าห์ช่วยให้หัวแกหลุดออกมาจากต้นไม้นะ

แกตอบแทนพวกเขาแบบนั้นล่ะครับ
สองหนุ่มเองก็คงไม่คิดว่าจะถูกตอบแทนด้วยวิธีนี้อย่างแน่นอน
หรือว่ามันอาจจะเป็นคำขอบคุณของเจ้าวัวก็ได้นะครับ
เพราะมันพูดไม่ได้มันก็เลยพุ่งเข้าใส่แบบนี้ล่ะครับ
คุณผู้ชมครับข่าวนี้พาไปดูเรื่องราวสุดสยองกันหน่อย
เมื่อนุ่มคนนี้ได้ยินเสียงแปลกดังมาจากหัวเตียง
เสียงนี้นั้นเนี่ยเล่นเอานุ่มคนนี้เนี่ยนอนไม่ได้เลยทีเดียว
ว่าแต่จะเป็นเสียงของใครหรือตัวอะไรนั้น
ไปช่วยหนุ่มคนนี้หาคำตอบกันครับ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่

มันมันมันคือมันคือตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกนั่นเองล่ะครับ

เล่นมาโผล่จะเอกันตรงหัวเตียงเลยทีเดียวเนี่ย
เจอแบบนี้เนี่ยมีนอนไม่หลับแน่นอนล่ะครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนของหนุ่มคนนี้ก็ลงทุนไปช่วยจับเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้ออกมาจนได้
แถมยังเอามาลูบหัวนิดนึงด้วย
ก็เลี้ยงค่ะ น่ารักดีค่ะ มันมันไปอยู่ตรงหัวเตียงกันได้ด้วยเหรอ มันมานอน อะไรนะ อ้าวได้ มันมานอนด้วย เป็นคุณทำไง เป็นเป็นคุณตื่นมาทำไง ตื่นมาก็ตักแก่มอร์นิ่ง